คนที่จะเป็นอาสาสมัครกู้ภัยต่างเนี่ยต้องมีวินัย ต้องจิตใจเข้มแข็ง อืม

ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เขามีการรับน้องใหม่สำหรับคนที่จะเข้าไปเป็นจิตอาสา

เขาบอกฝึกเนี่ยเหมือนฝึกทหารเลย
และที่สำคัญคือฝึกให้ไปอยู่ในป่าช้า

คือต้องฝึกจิตเขาบอกว่าต้องฝึกจิตเพราะว่าอยู่ในมูลนิธิแบบนี้
เขาจะต้องฝึกกันหนักจริงไปดูกันหน่อย
เจิดศรีประธานมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เขาเป็นประธานในพิธีมอบบัตรประจำตัวอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก่อนจากกิจกรรมรับน้องใหม่เขาต้องสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ
ชิตเกลียกุทันเขาก็นำเจ้าหน้าที่นำอาสาสมัครใหม่มาหกสิบคน
เขาไปกันเลยไปป่าช้า ที่บ้านมาบฟักทองตำบลห้วยใหญ่อำเภอบังละมุง
มีอุปกรณ์พรางหน้าเป็นเหมือนทหารนะคุณผู้ชม
ทาหน้าอาสาสมัครใหม่มีกิจกรรมกันเยอะเลยเป็นฐานเลยนะ
เหมือนกับฝึกทหารเลยนะคะคุณผู้ชม
คือเนี่ยค่ะ คือมันต้องฝึกความอดทนหลายๆรูปแบบ
อาสาสมัครกู้ภัยใหม่เขาบอกเลยว่า
สาเหตุที่สมัครมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเพราะอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เห็นคนเจ็บบ่อยครั้งแต่ตัวเองเนี่ยช่วยไม่ได้เพราะว่าไม่เคยผ่านการฝึกไง
เวลาจะไปช่วยเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกฝนมาก่อนเพราะว่าต้องช่วยให้ถูกวิธี
ถ้าช่วยพลาดมันก็จะมีความผิดตามกฎหมาย
และการรับน้องใหม่เนี่ยนะคะเหมือนทหารไหมล่ะ

ไปฝึกความอดทนในป่าช้าด้วยค่ะสองวันหนึ่งคืน
นี่ ประเพณีการรับน้องใหม่ในป่าช้าเขาบอกว่า
คืออยากจะให้เกิดความกล้า ลดความกลัว ฝึกจิตให้เข้มแข็ง
คือถ้ากลัวมันทำงานไม่ได้จริงนะคุณรัชพร
คือแทนที่จะไปเป็นกำลังในการช่วยเหลือ

ต้องฝึกค่ะต้องฝึกทั้งร่างกายทั้งจิตใจให้เข้มแข็ง

เขาฝึกหมดนะคะทุกประเภททางบกทางน้ำ

เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหน
บกต้องช่วยยังไงทางน้ำต้องช่วยยังไง

ต้องฝึกหมดล่ะค่ะนี่แหละค่ะเขาก็ฝึกกันเข้ม
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ